คุณผู้ชมครับตลาดท่าตะโกน้ำท่วมจะถึงเอวอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ต้องปิดตลาด
ชาวบ้านก็ค้าขายไม่ได้ต้องนำเรือท้องแบนเอาข้าวสารอาหารแห้ง
เอาของกินไปให้กับประชาชน ดูสิครับ คือ ตลาดเนี้ยโอ้โห น้ำสูงมาก
เขาอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพญาพอน้ำขึ้นเมื่อไหร่ฝนตก
แล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกทีกันไป นี่จะ ค่ะ
จะอยู่ยังไงจะถึงเอวอยู่แล้วแล้วน้ำไม่ได้มีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะ
คุณผู้ชมนะฮะนี่ฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่านี่ฮะมันเป็นเรื่องของฝนตกต่อเนื่องกันมาหลายวัน
แล้วก็ทำให้น้ำท่วมแบบนี้ตลาดสดเทศบาลเมืองท่าตะโก
ที่ท่าตะโกนครสวรรค์ครับนะจริงแล้วท่วมมาตั้งแต่วันที่สาม
กันยายนจนถึงวันนี้เข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับ
น้ำไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยและยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
นะฮะถ้าเกิดว่าวัดดูแล้วเนี่ยจากเมื่อวานเนี้ยวันนี้
ก็หนึ่งเมตรแล้วพ่อค้าแม่ค้าต้องปิดร้านบางส่วนต้องอบพยพ
ออกไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงที่มีการเตรียมการเอาไว้ให้บาง
ครอบครัวต้องยอมรับเขาไม่กล้าทิ้งบ้านมันมีข้าวของ
เครื่องใช้ของมีค่ากลัวขโมยจะขึ้นนะฮะก็ต้องมีการอยู่
ในบ้านแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เอาเรือท้องแบนขนอาหารขนน้ำไป
จ่ายให้เพราะไม่อยากทิ้งบ้านไปชาวบ้านในย่านนี้บอก
นะครับว่าน้ำที่ท่วมรอบนี้ส่วนหนึ่งมาจากอ่างเก็บน้ำ
ห้วยใหญ่ของอำเภอภัยสาลีที่นครสวรรค์ปล่อยน้ำออกมาจากอ่าง
เนื่องจากว่าตอนนี้ปริมาณน้ำในอ่างมันเต็มความจุประกอบกับ
น้ำเหนือลงมาสมทบผสมโรงกับอิทธิพลของพายุโนรูช่วง
ที่ผ่านมา ฝนก็ตกหนักทั้งวันทั้งคืนหลายทิศหลายทางทำ
ปริมาณน้ำมันสะสมมากแล้วสุดท้ายก็หลากเข้าท่วมตลาด
แม้แต่ส่วนราชการที่จะมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด
ใหญ่ก็ก็ต้องทำกันต่อไปน้ำก็ท่วมนะฮะรวมถึงต้องมีการ
วางกระสอบทรายกั้นเอาไว้แต่สุดท้ายก็เอาไม่อยู่เพราะน้ำ
มาเยอะเหลือเกินนะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่น้ำท่วมใน
ขณะนี้กับท่าตะโกนนครสวรรค์นะครับ ค่ะส่วนองค์